คุณผู้ชมไปติดตามคดีสะเทือนขวัญนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากนะคะ
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมกรณีที่ชาวพม่าเนี่ยนะคะ
ลวงเด็กหญิงวัยห้าขวบไปข่มขืนแล้วก็ฆ่าหมกศพเอาไว้ในพงหญ้านะคะ
ตำรวจใช้กำลังกว่าร้อยนายหลังจับได้ก็คุมตัวชาวเมียนมาคนนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางชาวบ้านเนี่ยที่
วิทย์จะมารุมประชาธรรมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าโกรธแค้นอย่างมากในการกระทำของชาวเมียนมาคนนี้
นั่นก็คือนายสลิมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนั่นเองค่ะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เบาะขยะใกล้กับคลองส่งน้ำ
ในซอยศูนย์ส่งเสริมกีฬามวยไทยชุมชนอิสลาม ถนนสายแม่สอดแม่ตาวที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่พาลงมาจากรถไปทำแผน
คือเจ้าหน้าที่เองต้องวางกำลังปิดซอยไว้เลยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเองก็อยู่ในอารมณ์ที่โกรธแค้นกลัวว่าจะไปรุมประชาธรรมอีกรอบนึง
คือย้อนกลับไปคดีนี้เกิดขึ้นวันที่สามกรกฎาคม
เด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ยหายออกไปจากบ้านค่ะพ่อแม่ตามเท่าไหร่ก็ตามไม่เจอ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาต่อ
รวมถึงเนี่ยตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยก็มาช่วยตามหาด้วยนะคะ
จนกระทั่งเวลาสิบโมงเช้าชาวบ้านไปพบศพอยู่ในบ่อขยะเป็นศพเด็กเนี่ยนะคะ
จุดที่พบศพก็ห่างจากบ้านเด็กไปแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
คือสภาพศพไม่ได้สวมกางเกงนะคะที่ปากก็มีกางเกงของเด็กในยัดเอาไว้
มือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกฟางแล้วที่เท้าก็ถูกมัดด้วยเถาวัลย์
ตอนพบศพเด็กเนี่ยผู้ต้องหาเองเขาก็ไปยืนอยู่ใกล้ด้วยนะ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้เรื่องแต่ว่ามีคนจำได้ว่าเห็นเด็กคนสุดท้าย
เนี่ยก็อยู่กับผู้ต้องหานั่นแหละแล้วก็ออกอาการมีพิรุษ
นี่แหละวันแรกที่โดนจับตัวได้
หลังจากถูกรุมประชาธรรมจากชาวบ้านมาแล้วก็น่วมแบบนี้นะคะ
แล้วก็พาตัวส่งตำรวจนะคะ ต่อมาตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำ
เขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงจริงวันเกิดเหตุเนี่ยเห็นได้
เด็กนั่งอยู่ในพงหญ้าห่างจากบ้านไปร้อยเมตรก็เลยพาเด็กไปเดินที่เบาะขยะ
พยายามจะข่มขืนนะคะแต่ว่าเด็กร้องแล้วก็ดิ้น
ก็เลยบีบคอเอากางเกงเนี่ยยัดปากไว้แล้วก็ลงมือข่มขืน
มาเห็นว่าเด็กเสียชีวิตก็เลยใช้เชือกมัดมือ
เอาเถาวันมัดเท้าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้แล้วก็เดินกลับบ้าน
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่ารู้จักกับครอบครัวของเด็ก
เพราะว่าบ้านอยู่ติดกันมีความคุ้นเคยกับเด็กค่ะ
ไปตรวจสอบประวัตินายคนนี้เคยติดคุกคดีฆ่าข่มขืน
เด็กชายมาแล้วที่เมียนมาติดคุกมาแปดปีนะคะ
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาก่อนโควิดสิบเก้าระบาด
พอพ้นโทษออกมาเนี่ยก็ข้ามมาฝั่งไทย
เพื่อมาทำงานที่แม่สอดแล้วก็มาก่อเหตุสลดล่าสุดขึ้นค่ะ
พลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธากุลนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากบอกว่าปิดคดีได้ไวนะ
คดีนี้เป็นเพราะว่าความร่วมมือของชาวบ้านจริงๆ
พยานหลักฐานก็หนาแน่นมัดตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอนค่ะ
ขณะที่ช่วงสายวันนี้ครอบครัวเองก็เสียใจ
โดยเฉพาะพ่อของเด็กหญิงที่เสียชีวิตคือเสียใจอย่างมากอะค่ะ
ก็เกิดอาการคุ้มคลั่งนะคะไปใช้ไม้เนี่ยไล่ตีในโซ
วัยยี่สิบปีเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันที่นั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
จนหัวแตกเลือดอาบแบบนี้เลยนะคะโมโหค่ะที่นายโซพูดจาไม่เข้าหู
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีค่ะก็เลยไปเรียกรถพยาบาลมาให้รับตัวไปทำแผล